คือจอดรถอยู่หน้าบ้านนะฮะ
แต่ปรากฏว่ามีรถคันที่ขับแล่นผ่านมามาชน

แต่ว่าก็ไม่พ้นจากการจับภาพของกล้องวงจรปิดนะครับ

นาทีที่รถเก๋งสีขาวมาแล้วฮะนี่ครับ ขับมา
งชนรถกระบะที่เขาจอดอยู่หน้าบ้านนะฮะจนรถกระบะได้รับความเสียหายส่วนรถเก๋งคันสีขาวเนี่ยขับ

เกิดขึ้นในช่วง เวลาตีหนึ่งสิบสี่นาทีของเมื่อวานนี้
วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ

เป็นที่ปรึกษาสภาธนายความนครศรีธรรมราช
เป็นเจ้าของรถกระบะที่ถูกชนเนี่ยนะฮะ

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าดูจากภาพวงจรปิดเนี่ย
เห็นชัดเลยรถเก๋งสีขาวคันนี้นะฮะ
มาด้วยความเร็วบนถนนศรีธรรมราชนะครับ
เมื่อถึงบริเวณหน้าบ้านเล็กที่ สามร้อยยี่สิบหก ถนนศรีธรรมราช

ก็มาพุ่งชนท้ายรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเล็ตทะเบียน
กไก่ยยักษ์เจ็ดแปดหกห้านครศรีธรรมราช
ของเขาเองที่จอดอยู่หน้าบ้านอย่างเต็มแรงนะครับ
ที่รถเก่งคันสีขาวนั้นไม่จอดไม่ลงมาดูเลยนะ
ไปอย่างเร็วเลยค่ะ ไม่มาเคลียร์ไม่รอเจ้าของ

ทางถนนเทวบุรีตำบลโพเสด็จ
หลังเกิดเหตุนะครับก็มีการเข้ามาตรวจสอบ
ว่ารถกระบะมันเสียหายขนาดไหนคุณ

ด้านท้ายฝั่งขวาโดนชนเข้าไปเต็มนะฮะ
รวมไปถึงล้อยางแล้วก็แม็กซ์นะครับฝั่งขวา
ล้อหลังก็โดนครูดเสียหายไปด้วย
ก็เลยเข้าแจ้งความที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งตำรวจก็เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดคุณ
เพราะว่ามุมนี้มันไม่เห็นทะเบียนรถเก่งสีขาวใช่ไหม

ขับมาเร็วมาแรงมาชนแล้วก็ไปนะฮะ

แต่ว่าต้องไปดูกล้องอื่นที่จะเห็นนะครับ
ว่าทะเบียนรถคันสีขาวทะเบียนอะไร
บางทีจุดอื่นมุมอื่นอาจจะแบบจับได้พอดี

ก็ต้องตามตัวกันไปใครทำผิดก็รับโทษกันไปนะ